ชาวบ้านที่สุราชครับเขากำลังเคลื่อนย้ายต้นตะเคียนอยู่

แต่มีพี่ท่านหนึ่งอาการเหมือนจะโดนแฝงร่างครับคุณผู้ชมฮะ
พี่เสื้อม่วงคนนี้จู่ๆก็ลงไปนั่งกับพื้นครับนี่ถอดเสื้อด้วย
แล้วก็เหมือนจะร้องห่มร้องไห้โดนแฝงร่างแน่ชาวบ้านเขาเชื่อแบบนั้น
เป็นตอนที่กลุ่มชาวบ้านหมู่บ้านแสนศุกร์เนี่ยเขากำลังย้ายท่อนไม้ตะเคียนอยู่
จะมาเก็บรักษาไว้ที่ท้ายวัดแสนสุขอำเภอพนมที่สุราชครับเมื่อวานนี้
แล้วพี่ผู้หญิงเสื้อม่วงนะคุณผู้ชมเขาพยายามจะสื่อสารบอกว่า
ถ้าเอานะเอาไม้ตะเคียนเนี่ยมาไว้ตรงนี้แล้วเก็บรักษาไว้ให้ดีนะ
แล้วก็เดินไปชี้จุดที่ต้องการจะให้นำท่อนไม้ตะเคียนไปวางไว้อีกด้วยครับ
ตะเคียนท่อนนี้ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าตะเคียนหุ่นนี่ครับ
ที่ไม่สามารถจะนำมาใช้ประโยชน์ได้ก็เลยถูกทิ้งไว้มานานแล้ว
ก่อนจะนำมาไว้ที่วัดก็มีหมอศัยศาสตร์มาบอกกับผู้ใหญ่บ้านว่า
ตะเคียนจะมาอยู่ที่วัดด้วยแล้วก็บอกทิศทางลักษณะของไม้ตะเคียน
จากนั้นชาวบ้านไปหาเลยฮะไปหากันดู
จนเจอท่อนไม้ตะเคียนอยู่ริมภูเขาห่างจากถนนในหมู่บ้านประมาณห้าร้อยเมตร
ชาวบ้านก็พากันขอโชคลาภกระทั่งพี่จินดาวันตัวเธอเองก็ดวงดีเหมือนกันนะ
โอ้โหนี่ถูกรางวัลมาสี่งวดซ้อนแล้ว
และเมื่อสี่วันก่อนครับชาวบ้านช่วยกันกลิ้งท่อนไม้ตะเคียนมาไว้ริมถนนอย่างง่ายดายเลย
แล้วก็เอารถกระบะเนี่ยเคลื่อนย้ายท่อนไม้ตะเคียนมาไว้ที่วัด
ชั่งน้ำหนักดูหนึ่งตันครับน้ำหนักสุทธิหนึ่งตัน
แต่ทำไมเคลื่อนย้ายได้อย่างง่ายดายแบบนั้นล่ะ
ส่วนเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่แปดสิบเซนแล้วก็มีเปลือกไม้หุ้มดูแปลกตาดี
ดูแล้วคล้ายกับใบหน้าผู้หญิงด้วยนะคุณผู้ชมชาวบ้านเขาบอกแบบนั้น
แล้วก็เคยมีร่างทรงครับบอกว่าแม่ตะเคียนเนี่ยมีชื่อด้วย
ชื่อจุลาลักษณ์จะให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านและช่วยสร้างวัดให้เจริญต่อไปฮะ
เรื่องนี้ใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ

ตะเคียนแล้วตะเคียนต่อเลยก็แล้วกันไปที่โคราชนครราชศรีมานะครับ

แม่ตะเคียนทับทิมทอง คือจะไม่ให้เด็ดได้ยังไงอะ

สองงวดซ้อนแบบถูกกันเกือบทั้งหมู่บ้านนะครับ ตามๆกัน
บรรยากาศในวัดบัวคำที่เสริงสางนครราชศรีมาครับ
ช่วงนี้ชาวบ้านทยอยไปไหว้ขอโชคลาภจากต้นตะเคียนขนาดสามคน
ความยาวสิบกว่าเมตรนะ
ถูกนำมาขึ้นจากบ่อน้ำสระน้ำของหมู่บ้านบัวคำ

ชาวบ้านเรียกว่าแม่ทัพทิมทอง
โชคกับชาวบ้านมาแล้วสองงวดซ้อนนะครับ
โดยนางสำริทบุญกลางคนดวงดีเนี่ย
ที่ได้รับโชคแล้วก็โอ้โหรับทรัพย์เป็นเงินหกหลักนะคุณผู้ชม
หลักแสนเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้ขุดลอกสระน้ำของหมู่บ้านสองรอบแล้วนะ
ก็ไม่เคยเจอตะเคียนสักที
พอมาขุดลอกสระครั้งที่สามเจอครับ
เจอต้นตะเคียนจมอยู่ใต้สระ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเธออธิษฐานจิตเลยขอโชคลาภนะครับ
บอกว่าเดี๋ยวถ้ามีโชคลาภได้เงินได้ทองมานะ
จะเอาเนี่ยไปทำทุนแล้วมาเอาตะเคียนขึ้นจากน้ำครับ
ปรากฏว่าพอตกดึกฝันเห็นแม่ตะเคียนมาบอกเลขจริง
ก็เลยมีทุนทรัพย์มาใช้จ่ายในการเคลื่อนย้ายตะเคียน
ขึ้นจากน้ำแล้วเอามาไว้ที่วัดนี้
จากนั้นก็มีชาวบ้านมาขอโชคลาภนะครับ
ถูกรางวัลกันสองงวดซ้อนเกือบทั้งหมู่บ้านอย่างที่ผมนำเรียนไปครับ